ข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นข่าวใหญ่เป็นข่าวสยองกลางกรุงเลย
ด้านหลังของเราเนี่ยนะคะ รวบหนุ่มโปแลนด์เลื่อยฆ่าหันศพแฟน สาวหมกคอนโดกลาง กรุงอะคุณครับ เออ
หั่นยังไม่สำเร็จนะฮะหั่นได้แค่แขนแขนขาดออกมาแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องขออภัยนะถ้าเกิดว่าต้องบรรยายเรื่องลักษณะสภาพศพ
เขาจะได้รู้พฤติการความโหดเยี่ยมของแฟนนุ่มคนนี้ครับ
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเขาไปเจอศพของฝ่ายหญิง
ที่โดนฆ่าตายอยู่ในคอนโดเป็นคอนโดหรูเลยนะอยู่ชั้นสามสิบสอง
ย่านสาธรณ์เจริญราชแถวบางคอแหลมค่ะ
ผู้ตายเนี่ยคือนางสาวอโลน่าอายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นสัญชาติยูเครนนะคะ
แล้วตอนที่ขึ้นไปนะ ห้องนั้นน่ะยังเปิดแอร์แบบชำอยู่เลย
สภาพศพก็คือนอนหงายอยู่บนเตียงมีผ้าห่มคุมร่าง
ตอนที่เจ้าหน้าที่เปิดผ้าออกนะคุณผู้ชมมีแผล
คนตายเนี่ยโดนแทงกลางอกแผลหนึ่งแล้วแขนซ้ายเหนือข้อมือที่เมื่อกี้เนี่ย
คุณบุ๊กบอกว่าโดนหั่นจนขาดตามเนื้อตามเนื้อตามตัวเนี่ย
มีรอยโดนคมเลื่อยหลายแห่งเลยค่ะคอก็มีบาดแผล
โดนใบเลือดเกือบจะขาดน่าจะเสียชีวิตมาประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะคะ
แล้วเขาไปเจอน่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุคือเลื่อย
เลื่อยอยู่ปื้นนึงนี่อย่างนี้ค่ะลักษณะน้ำเลื่อยลักษณะมาเป็นปื้น
อยู่แบบนี้แล้วคราบเลือดยังอยู่อะค่ะ มีมีข้าวของเสื้อผ้าต่างเนี่ย ครับ
ถูกรื้อค้นอยู่ในห้องกระจัดกระจายนะคะ ส่วนผู้ตายเนี่ยใส่เหมือนใส่
กางเกงในตัวเดียว เออแต่ว่าถูกผ้าห่มคลุมไว้ อืมใช่ค่ะ ทีนี้ถามว่าอ้าวผู้ตาย
ก่อนเกิดเหตุเขาก็อยู่กับแฟนนุ่มของเขานะชื่อว่านายลาโกด้า
ชาวโปแลนด์แฟนนุ่มอายุ ยี่สิบห้า ปี เขามาเที่ยวไทยมาเมืองไทย ครับ
คนนี้คือแฟนนุ่มค่ะมาที่เมืองไทยตั้งแต่ยี่สิบเก้าเมษา
แล้วก็เช่าคอนโดตรงเนี้ยอยู่ที่ห้องนี้ค่ะแต่ทีนี้ตอนเจอศพของผู้หญิงอะ
ผู้ชายหายตัวไป เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปไล่เรียงแกะรอยจากกล้องวงจรปิด ครับ
เพื่อหาเบาะแสเพราะแฟนนุ่มน่าจะรู้เรื่องรู้ข้อมูลมากที่สุดถูกไหม
ปรากฏว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยไปพร้อมกันนะดูหน้าจอจะเปิดกล้องวงจรปิด
แต่ละจุดแต่ละจุดให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะเอาดูอันแรกก่อน
อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดวันที่สิบสองพฤษภาค่ะตอนห้าทุ่มห้าสิบสองนาที
นี่ตอนกลางคืนนะจะเห็นเลยว่าทั้งสองคนนะคะ
ลูกศรเขียวลูกศรแดงเนี่ยคือมากันเป็นคู่ แล้วท่าทางก็ยังพูดคุยยังยิ้มแย้มปกติอยู่เลยอันเนี้ย ครับ
ฝ่ายหญิงเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนคุยกับฝ่ายชายฝ่ายชายก็หันไปยิ้มด้วยนะฮะ
ถือข้าวของบางอย่างเพื่อจะเข้าห้องชั้นสามสิบสองที่คอนโดแห่งนี้
อันนี้ดูไม่มีอะไรนะ ใช่ ดูอีกสองวันหลังจากนั้นภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้ ผู้ชายเหมือนใส่เสื้อเชิ้ตอยู่ อืม
ครับ นี่ฮะ เป็นเห็นผู้ชายคนเดียวแล้วค่ะนี่ใส่เสื้อยืด แล้วเหมือนกับสะพายกระเป๋าบางอย่างเนี่ยค่ะ อืม
อันนี้คือวันที่สิบสี่พฤษภาตอนเที่ยงเที่ยงกว่านะคะแล้วดูสิสีหน้าท่าทางของผู้ชายอะเหมือนกับเขาเครียดนะ
ครับ แล้วมีกระเป๋าคล้องคลอในมือคุณผู้ชมดูภาพนี้ถุงพลาสติกอันนั้นนะคะเหมือนกับเป็นถุงที่ใส่ใบเลื่อยมา
เนี่ยอันนี้เป็นหลักฐานอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ ใช่ฮะแล้วก็มือที่ถือถุงเนี่ยก็ถือหนังสือเล่มหนึ่งด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
ให้ดูกล้องวงจรปิดอีกช็อตนึงค่ะ อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เป็นวันที่พบศพค่ะ ครับ
คุณผู้ชมตอนเที่ยงสามสิบห้าอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในลิฟต์นะครับ
ฝ่ายชายเหมือนกับกำลังเข็นกระเป๋าจะลงมาข้างล่างจะออกจากคอนโดแล้วค่ะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่สันนิษฐานว่าฝ่ายชายก่อเหตุกับฝ่ายหญิงแล้วและ หนีออกจากห้อง ใช่ใช่ค่ะ
ข้าวขนของมาเพื่อหลบหนีนะฮะ ใช่ทีนี้มันจะมีเบาะแสอื่นไหมตำรวจก็ต้องไปไล่เรียงค่ะ
จนไปเจอคนขับรถแท็กซี่สีส้ม นี่พยานสำคัญเลยฮะ
โชเฟอร์คนนี้นี่แหละที่จะเปิดปากแล้วก็เล่าเรื่องราวให้ตำรวจฟัง
แล้วตำรวจตามไปจับกลุ่มได้โชเฟอร์คนนี้ที่นั่งหันหลังอยู่เนี่ยนะคะ
ก็คือคุณลุงสุรชัยอายุห้าสิบหกปีค่ะ
เพราะอะไรคนขับแท็กซี่คนนี้เป็นคนขับแท็กซี่ที่ตัวผู้ก่อเหตุอะ
เรียกให้เรียกรถแท็กซี่คันนี้เพื่อที่จะออกจากคอนโด
แล้วนี่ต้องเอาตัวลุงมาสอบปากคำลุงเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ว่าชาวต่างชาติผู้ชายคนนี้นะเขาเรียกลุงแล้วเขาเรียกแบบเหมา
ให้ลุงอยู่กับเขาทั้งวันเลยนะจะไปไหนก็ได้ให้ลุงคอยขับไปส่งเหมาวันละพันห้า
ตอนแรกให้พาเขาไปที่บ่อนแถวเตาปูนแถวปิ่นเกล้าไปสองบ่อน
แต่ปรากฏว่าพอไปถึงปั๊บเข้าบ่อนไม่ได้ไงอะหลังจากนั้นก็คือลุงเล่าให้ฟังว่า
ฝั่งผู้ชายผู้ก่อเหตุนะเขาพิมพ์ข้อความในมือถือมา
แล้วมันแปลเป็นภาษาไทย ใช่ค่ะ มันเป็นแอปแปลภาษานะ
เหมือนกับจะต้องการให้ลุงโชเฟอร์ไปช่วยทำความสะอาด
ไปช่วยจัดการศพบนห้องพักของคอนโด ใช่ ใช้ประโยคนี้เลยนะ
แล้วตอนนั้นลุงโชเฟอร์เองแกก็เอกใจแล้วนะทีนี้พอด้วยความที่
พาจะไปบ่อนใช่ไหมแล้วบ่อนไม่ให้เข้าไอ้ตอนขากลับอะ
เหมือนกับก็แวะกินข้าวแถวแถวแชงกรีล่าทีเนี้ยค่ะ
ลุงโชเฟอร์ไปเจอกับเพื่อนที่เป็นคนขับสามล้อใช่ฮะ
คนขับสามล้อพูดภาษาอังกฤษได้สื่อสารได้
ก็เลยให้มาคุยกับผู้โดยสารคนนี้ แล้วปรากฏว่าฝั่งผู้ชายที่เป็นผู้ก่อเหตุอะ
บอกกับคนขับสามล้อคนขับตุ๊กนะบอกว่าไปแทงเมียตายมา
บอกตรงแบบนี้เลยนะแทงเมียตายมาแล้ว
แต่ถามว่าทั้งคนขับแท็กซี่กับคนขับสำล้อหรือตุ๊กเชื่อไหม
เขาไม่เชื่อ เพราะว่าอะไรโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยยังคิดเลยว่า
ต่างชาติคนนี้เพี้ยนหรือเปล่าแล้วอย่างหนึ่งโชเฟอร์บอกว่าได้กลิ่นเหม็น
เหม็นที่ว่าเนี่ยเขาบอกว่าได้กลิ่นเหม็นเน่า
เหม็นเน่าติดตัวติดเสื้อของผู้โดยสารคนนี้ค่ะ
เพราะนักข่าวถามว่าเหม็นอะไรพี่ตอนอยู่บนรถเหม็นอะไร
เหม็นคาวเลือดเหรอหรือเหม็นอะไร
โชเฟอร์บอกพอคิดไปนะมันคือกลิ่นเน่า
เน่าอะไรสักอย่างแต่ผมก็ไม่ได้เอกใจ
ผมคิดว่ากลิ่นตัวเขาทำไมเหมือนกลิ่นเน่าเลย
ใช่ทีนี้ค่ะโชเฟอร์เนี่ยก็ย้อนกลับมาที่คอนโดนะ
จะมาส่งผู้ชายคนนี้แล้วทีนี้โชเฟอร์ก็รออยู่ด้านล่าง
แล้วไปเอากระเป๋าไอ้จังหวะนั้นแหละคุณผู้ชม
ไปบอกวินมอเตอร์ไซค์แถวนั้นแล้วก็ไปบอกรอปภด้วย

เพราะว่าพอเห็นข้อความจากแอปแปลภาษาแล้ว

เฮ้ยบนห้องนั้นน่ะมันน่าจะมีอะไรไหม

อยากให้ฟังเสียงลุงโชเฟอร์คนนี้หน่อยค่ะ
เช้า ครับ ผมก็พามาที่บ่อนลอยฟ้าตรงปิ่นเกล้า มาถึงมันก็ไม่ให้เข้าอีก แล้วมันข้อความมันแบบว่า เก้า อืม โทรศัพท์

พิมพ์เป็นภาษาไทยอะ ฉันต้องการทำความสะอาด อืม อืมแล้ว เราก็งงไงทำความสะอาดอะไรวะ ฉันต้องการทำความสะอาดศพ ผมก็เอะใจ อืม ให้พี่ดูเหรอ?
นี่ไงฉันต้องการทำความสะอาดศพ

แล้วเหมือนแบบแอปแปลภาษาก็เขียนขึ้นมาอีกนะ
อยากได้คนสักสองคน
จะจ้างให้ไปช่วยหั่นศพ
เก็บใส่ถุงใส่กระเป๋าแล้วเอาไปทิ้ง

แล้วปรากฏว่าจากการสืบสวน
อันนี้เนี่ยพอฝั่งลุงบอก

แล้วก็มาบอกรอปภมาบอกนิติอะไรนี้

สงสัยเขาไม่เจอลุงหรือยังไงไม่รู้
เป็นจังหวะที่เขาก็จะออกจากคอนโดคือจะหนีแล้วไงคะ
ก็เลยไปเรียกแท็กซี่อีกคันนึง

เพื่อที่ตัวผู้ก่อเหตุจะได้ขึ้นรถทัวร์
ไปที่อรัญญประเทศไปที่สาแก้ว
คือคงจะหนีออกนอกประเทศนี่แหละค่ะ
ทีนี้ช่วงค่ำเนี่ยนะตำรวจสพคลองลึกเนี่ย
ก็สามารถรวบตัวได้
ไปจับตัวนายลาโกด้าคนนี้

เขายังปฏิเสธนะแล้วก็ไม่ยอมให้การอะไรกับตำรวจเลย
ทีนี้ค่ะพอมันเกิดเหตุในพื้นที่สอนอวัดพญาไกรใช่ไหม
ก็ตำรวจสนวัดพญาไกรก็ต้องไปรับตัวมามาสอบสวน

เอาตัวผู้ชายคนนี้มามาในพื้นที่ที่เกิดเหตุ

แล้วก็แท็กซี่ที่จ้างให้ไปส่งที่หมอชิด
เมื่อเช้าค่ะสอนอวัดพญาไกรเนี่ย
คือตัวเขาก็มีการนำตัวผู้ก่อเหตุนายลาโก ด้าคนนี้มาคุมขังเอาไว้ ครับ
มาถึงตอนประมาณสักตีสี่เช้ามืดเลยค่ะ
ถามว่าอาการสีหน้าท่าทางของผู้ชายคนนี้เป็นยังไงบ้าง
เขาบอกว่าอาการก็ดูปกตินะนอนหลับกินข้าวได้
กาแฟตามปกติเลยแล้วตอนที่เอาเข้าห้องขังเนี่ยเขาก็เดินไปเดินมาในห้องขัง
หน้าท่าทางเขาเรียบเฉยเหมือนกับไม่ได้เครียดอะไรอะค่ะ
ทีนี้ทางฝั่งตัวนายลาโกด้าเองเนี่ยเขาก็ขอร้องให้ประสานกับทาง
สถานเอกอัครราชทูตโปแลนด์ประจำประเทศไทยให้เข้าพบ
ซึ่งพนักงานสอบสวนเองเนี่ยเดี๋ยวจะต้องเชิญเจ้าหน้าที่สถานทูตเนี่ย
อันนี้คือเป็นความคืบหน้าล่าสุดที่เราตามมาให้คุณผู้ชม
นี่คือถือว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญเป็นเหตุสยองกลางกรุงเลยนะคะ

ว่าเหตุใดถึงฆ่าหันศพแฟนสาวด้วย